เวลาที่เจอคนทะเลาะกัน

เรื่องของผัวเมียอย่าไปยุ่ง โอ้ยไปเลย

แต่บางทีคนคนนั้นเขาอาจจะตกเป็นเหยื่อจริง
ก็ได้ใช่ไหมแต่เหตุการณ์นี้ค่ะ

ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยไหมคะ ใจเย็นพี่ มีอะไรครับ ผมมาหาเมียผมเนี่ย ทำไมอะ ใจเย็นพี่ใจเย็น ให้มันมีแฟนผมพี่ มีอะไรกันครับมีอะไรครับอันนี้ นี่แฟนหรือเปล่าครับ ตามหนูแต่ที่ทำงานแล้ว แฟนจริงพี่ เอาหมูทำไมพี่อย่างนี้ล่ะ ไม่มึงนอกใจกู ผมเรียกตำรวจดีกว่าครับ
โทรเรียกตำรวจหน่อยเคลียร์ตำรวจก่อน ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เบาๆหน่อย
โอ้ยคุณผู้ชม

ไหมคะนี่ไม่ใช่รถจอดอยู่ริมถนนนะ
อยู่ตรงกลางถนนข้างหลังรถติดยาวเลยค่ะคุณผู้ชม

หนีบมืออยู่เนี่ยแล้วก็ทะเลาะกัน
พี่พลเมืองดีบิ๊กไบท์พยายามถาม

ผู้ชายบอกว่าใช่แต่ผู้หญิงบอกว่าไม่

ผู้ชายบอกว่าเฮ้ยโมทำไมทำกับพี่แบบนี้

พี่พลเมืองดีพี่บิ๊กไบท์

แล้วเขาพยายามที่คือเขาก็บอกไม่ได้อะ

จริงหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่พี่เขาทำ

พี่ใจเย็นก่อนใจเย็นทั้งสองคนเลย

โคราชมาเจอสองคนนี้ทะเลาะกันนี่ก็ไม่รู้จะยังไง
คือผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกข้างหลังรถจะติดยาวขนาดไหน
พี่บิ๊กไบท์เขามีกล้องติดหมวกใช่ไหมก็เลยบันทึกเหตุการณ์ไว้หมด
เลยบอกให้เพื่อนด้วยกันโทรแจ้งตำรวจหน่อย
แล้วก็พยายามบอกให้ผู้หญิงขับรถเก๋งออกมามาตรงริมมาจอดริม

ใช่ไปเคลียร์กันในปั๊มไหมล่ะไม่งั้นเดี๋ยวรถติดยาว

ไบท์กลุ่มนี้ที่อย่างน้อยไม่มองข้าม
คือเอาจริงหลายคนไม่ได้บอกว่าผิดหรือว่าถูกนะคุณผู้ชม

เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาบอกว่าเรื่องของผัวเมียไม่ต้องยุ่ง
เราก็จะเอายังไงดีล่ะถูกไหมไม่กล้าเข้าไปช่วย
แต่ก็มีผู้หญิงหลายคนที่เขาโดนแบบ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือพวกที่ไม่หวังดี
เอามุกนี้มาใช้ในการบอกว่าแบบเรื่องของผัวเมียอย่ายุ่ง
แล้วท้ายที่สุดเธอก็โดนทำร้ายเพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหมือนกัน
โอ้แต่อยากจะเป็นหนึ่งเสียงที่ชื่นชมพี่กลุ่มบิ๊กไบท์นะ
คือเข้าไปเพื่อให้ผู้หญิงรู้ว่า
ยังมีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะ ใช่
เธอไม่ได้โดดเดี่ยวนะ สองคือพี่ๆบิ๊กไบค์ไม่ได้ลงมือทำอะไร ที่มันรุนแรงเกินกว่าเหตุ เออใช่
แต่บอกว่าแจ้งตำรวจดีกว่าให้ตำรวจมาระงับเหตุดีกว่า
แล้วพอคนมาล้อมกันเยอะแบบนี้ตัวผู้ชายที่ตอนแรกอาจจะตั้งใจ
ทำอะไรที่มันมากมายกว่านี้ก็ไม่กล้าแล้วเพราะคนเห็นเยอะด้วยนะฮะ